คุณผู้ชมขับรถขับราบนถนนเนี่ยเรื่องของการขับรถเนี่ยมีปะทะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
แต่นี่ค่ะแค่เฉียวชนกันถึงขั้นแทงกันตายเลยนะคะจะบอกว่าฝั่งหนึ่งเป็นกระบะฝั่งหนึ่งเป็นเก๋ง
ขิงก็ราคาก็แรงขับปาดไปปาดมาปรากฏว่าเก๋งเอามีดที่พกมาไปแทงกระบะ
เสียชีวิตเลยนะคะเสียชีวิตเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสดสดร้อนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
บริเวณถนนพระรามเก้ากลางกรุงเลยนะขาเข้าบริเวณแยกรามสูรเขตห้วยขวางกรุงเทพ
ตำรวจสนมักกษันไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปพบร่างของผู้ตายก็คือ
ยิ่งพันธ์เทียนเจริญอายุห้าสิบหกปีถูกแทงด้วยมีดเข้าที่บริเวณชายโครงด้านซ้าย
แล้วก็ต้นขาด้านซ้ายนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะคะ
ใกล้กันก็ไปพบรถกระบะสีบรอนทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดกระบี่
จอดอยู่บริเวณด้านหน้ามีร่องรอยถูกชนแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนก่อเหตุก็คือนายสรุธไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
จากว่าหลังจากที่ก่อเหตุไปแทงคนขับรถกระบะแล้ว
ตัวเองก็ช็อกด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้จากการสอบถามอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง

เล่าบอกว่าคนตายและคู่กรณีน่าจะขับรถไล่ปาดกันไปปาดกันมา
สุดท้ายเกิดการเฉียวชนกันขึ้น
พอมาถึงจุดเกิดเหตุทั้งคู่จอดรถลงมาเลยค่ะ
จอดรถกลางถนนด้วยนะลงมาทะเลาวิวาสกัน

แต่นายยิ่งพันธ์คนขับรถกระบะเนี่ยเกิดพลาดท่า
จนกระทั่งถูกแทงเสียชีวิตค่ะ
คือตอนนั้นคนขับรถเก่งนี่ไม่มีสติแล้ว
มีสติครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนกับว่าตื่นตนก

เขาพูดอะไรกับเราบ้างไหมครับ
ตอนนั้นก็พูดแค่ว่ามีการชนกันแล้วเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส

เขาบอกไหมครับว่าเขาเป็นคนแทงตอนนั้น

สภาพบริเวณโดยรอบรถที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างครับที่เรามาถึง อืม เห็นแต่ด้านหลังรถก็มีรอยเลือดเท่านั้นเองครับ
มีร่องรอยเฉียวชนไหมครับที่เราสังเกต เห็นมีด้านหน้ารถกระบะกับด้านท้ายรถเก๋ง อืม
ทีนี้ตำรวจก็บอกว่า
เดี๋ยวต้องรอให้คนก่อเหตุออกจากโรงพยาบาลก่อน

สาเหตุที่แท้จริงเป็นยังไงแล้วก็คงต้องมี
การแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายค่ะ